เรื่องของพ่อเลี้ยงกับเมีย
คือเมาเหล้าแหละตัวพ่อเลี้ยงอะ

สุดท้ายทั้งเมียทั้งลูกของเมีย

ใจเย็นใจเย็น
จะตายหมู่กันไหมล่ะ จะตายหมู่กันไหมครับ ไม่เสียดายชีวิต
กัดกัดกัดกัดกัดกัดกัด
ปิดหัวปิดหัว โอ้ยเนี่ยคุณผู้ชม
เห็นในจังหวะที่ฉีดฉีดฉีดนั่นไม่ใช่น้ำแร่นะ
ไม่ใช่ฮะ นั่นแก๊สน้ำตาแล้วเห็นไหม

เอาทั้งเหล็กง่ามแล้วก็ไปล็อกตัวเขาไว้
โอ้โหกว่าจะปฏิบัติการ
ในการควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้ก็นานเหมือนกันนะฮะ

แต่ดูนะหน้าเขาก็อาบเลือดเหมือนกัน

ผู้ชายคนนี้ค่ะคือนายชูกล้าศิลายศนะคะหรือว่าช่างกล้า
เพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้นี่คลั่งหนักกว่านี้อีกนะ เอามีดพระน่ะไปฟันเมียคือนางนงลักษณ์ฉายอรุณอายุ ห้าสิบห้า ปี แล้วลูกของเมียค่ะ คือนายพักว ครับ
หอมรื่นรมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เจ็บ เจ็บทั้งเมียทั้งลูกเลี้ยงเลย แล้วสภาพของเขาเนี่ยหัวเขาก็แตกเลือดก็อาบแบบนี้ใช่ไหมเขามีการขู่ด้วยนะ ครับ
ขู่เพราะตอนนั้นเขายืนอยู่ใกล้กับถังแก๊สเชื่อมเหล็กอะ เจ้าหน้าที่จะเข้าไปเขาขู่เลยนะใครเข้ามาใกล้นะเดี๋ยวจะระเบิดถังแก๊สให้ตายกันหมดเลย ใช่ฮะ ครับ
จังหวะนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องระวังไงจะจู่โจมเข้าไปเลยก็ไม่ได้
เนี่ยยืนรอดูเชิงอยู่แบบนี้นะคะ
แล้วเอาแก๊สน้ำตาเนี่ยมาฉีดใส่ก่อนเลยช่างกล้าแสบตาแล้วตอนนั้น ใช่เนี่ยจังหวะที่เขาเดินเข้ามา
เจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ฉี่ก่อนเลยฮะ ใช่ค่ะพอฉี่เสร็จแล้วเขาแสบตาเขาวิ่งไปเจ้าหน้าที่ก็ตามตามไปล็อกตัวที่เหลือเนี่ยเอาเหล็กง่ามเข้าไป

มีมีดด้วยไงเป็นมีดขอเอามีดนั้นมาฟันเมียจนเมียเจ็บที่หัวที่ต้นคอที่แขนซ้ายแผลใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
แล้วพอลูกเลี้ยงเห็นไงเห็นว่าอ้าวแม่โดนทำร้ายใช่ไหมก็รีบมาห้ามมาช่วยเหลือแม่ทีนี้ก็เลยฟันลูกเลี้ยงไปด้วยลูกเลี้ยงก็เจ็บ
นี่คุณผู้ชมตอนที่หลังจากที่เจ้าหน้าที่คุมตัวได้นี่โอ้โหหัวเขามีเลือดออกไง
ต้องเอาน้ำมาราด เออมาราดล้างเลือดก่อนนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยตัวในกล้าเนี่ยนะเขาก็หนีมาอยู่ที่อู่ทำสีรถยนต์ที่สัตหีบนั่นแหละ

ผมเป็นเจ้าของอู่นี้ อ่า เปิดอู่มาสองปีแล้วครับ

ผมไปที่ไหนอะ

นี่ไงตอนเอาช่างขึ้นท้ายรถมาแล้ว
ล้างสเปรย์ล้างเลือดแล้วแล้วก็ถามเขาเนี่ย

ของเขาเนี่ยจะเลือดเลือดอาบแบบนี้แล้วนะ
เมียเขาเป็นยังไงบ้างอุ้ยเมียก็เสียเลือดเยอะนะ
เพราะว่าเป็นแผลใหญ่เลยญาติเอาตัวส่งโรงพยาบาล
เข้าไอซียูเลยนะคุณผู้ชมลูกเลี้ยงก็โดนฟันหัวแตกเหมือนกัน
แต่ลูกเลี้ยงเนี่ยนี่คนนี้ลูกเลี้ยงค่ะ
ได้รับบาดเจ็บไม่เยอะมากอะนะคะตำรวจสอบปากคำสอบปากคำลูกเลี้ยง
เขาเล่าให้ฟังนะบอกว่าตอนนั้นน่ะแม่ผมน่ะอยู่ที่ร้านคาแคร์
ตรงชุมชนบ้านเตาถ่านแล้วหลังจากนั้นน่ะนายชูกล้า
หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าช่างกล้าช่างกล้าเนี่ยนะ
บุกเข้ามาเอามีดพระมากระหน่ำฟันแม่แล้วทิ้งมีดพระไว้หลังจากนั้นก็หนีไปไง
โอ้โหพอรู้ข่าวนะรีบให้ย่าพาแม่ส่งโรงพยาบาลเลย
ผมก็เลยไปหาพ่อเลี้ยงที่อู่ทำสีรถไงที่เขาหนีไปกบดานอยู่อะ
กะจะคุยกะจะเจรจากะจะช่วยแบบเออแบบเคลียร์ทุกอย่าง
สุดท้ายเขาก็โดนเหมือนกันน่ะนะคะสาเหตุอะ
เพราะว่าตอนที่ตำรวจถามตัวของช่างกล้าว่าเรื่องเงินที่เขาบอก
เงินอะไรน่าจะมาจากเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ที่แม่ไม่สามารถตามทวงจากลูกค้ามาได้
อันนี้ลูกเลี้ยงบอกนะพอตามทวงไม่ได้ปั๊บพ่อเลี้ยงก็ไม่พอใจสิ
หน่ำฟันเมียจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วถามว่าหลังจากนี้จะเอายังไงต่อกับพ่อเลี้ยง
เลี้ยงบอกไม่ยอมหรอกมาทำแม่เขาแบบนี้
ผมก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ตำรวจก็ตั้งข้อหาเมาแล้วก็ประพฤติตนวุ่นวายนะคะ
ส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายเนี่ยเดี๋ยวต้องรอก่อน
รอมีการจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมหลังจากนี้
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ